ดาราหลายคนในวงการบันเทิงนะคุณผู้ชมค่ะ

และที่สำคัญเขาบอกเลยว่าฉันก็ไม่ได้อยากจะโสดตลอดไปนะจ๊ะ
มาดูที่คนแรกคุณผู้ชมค่ะไอซ์อภิษดาคุณผู้ชม
คนนี้บอกเลยว่าโสดมาปีกว่าโสดสนิทมาปีกว่า
ไม่รู้ว่าสนิทหรือเปล่านะนี่พูดไปก่อนเออนะคะ
ต้องยอมรับนะคะคนนี้นะก็ขึ้นแท่นเหมือนกัน

แต่ว่าความสวยแซ่บเนี่ยแซงเลยนะ

คือสวยจริงแล้วเขาชอบใส่เสื้อผ้าที่แบบว่ารัดรูป
แล้วคือแบบดิฉันพยายามเล็งหน้าท้องอยู่ไม่เคยมี

หาไม่เจอจริง ก็สวยด้วย
ฉันเนี่ยก็ไม่คิดจะโสดไปตลอดชีวิต
ไม่ปิดกั้นเรื่องความรักหรอกค่ะ

จนตอนนี้ไม่รู้ว่ามีแฟนหนุ่มเนี่ย

สวยแบบนี้เออให้แบบว่าคนชื่นชมทั้งประเทศแล้วกัน

เวลาสวยมากเก่งมากเนี่ยผู้ชายไม่กล้าจีบเหมือนกัน

เห็นใจ พูดถึงใครอะพูดถึงเราเหรอ

นี่จากไอซ์อภิษดามาต่อกันอีกไอซ์หนึ่ง

คนนี้ก็บอกเลยว่าสวยและสดมาก
จัดอยู่ในธรรมเนียบสาวสวยแซ่บโสดนะคุณผู้ชม
คือจะให้เขาตกสำรวจไม่ได้จริงนะฮะ
ดูหุ่นเขาก่อนนะฮะไฟลุกแล้วแม่นะฮะแล้วล่าสุดเนี่ยนะเอ่ยปากบอกกับพี่นักข่าวแล้วนะบอกว่า

ไม่ได้คิดจะโสดนานนะเวลาสัมภาษณ์มีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยังก็อยากบอกเหมือนกันว่ามีแล้วแต่มันไม่มีอะ นะคะก็เดินตรงๆมาหาได้เลยสเปค ไม่มีตอนนี้ถ้าอยากจะจีบมาพูดมาเลยว่าอยากจีบเปิดไฟเขียวแบบแรงมาก เออ ค่ะ
นะคุณผู้ชมนะหนุ่มๆได้ยินแบบนี้เตรียมส่งใบสมัครยื่นกันให้ถูกนะไอซ์อภิษหรือไอซ์ปรีชยาเลือก เอา ใช่ ค่ะ ใครคะ อืม เขาต้อง มาพร้อม คำคมนะคนนี้ เออ หรือว่าส่งทั้งสองไอซ์ไปเลยก็ได้นะ คะหรือถ้า ไม่ว่างมาส่งที่ฝั่งนี้กันดีกว่านะ คะนี่เลยค่ะน้องสาวดิฉัน น้องชิปปี้เสียงเล็กๆน่า รักนี่ไง ถูกต้องนะคะ
ชิปปี้ซีดินนั่นเองคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็เธอยังเด็กยังสวยยังเซ็กซี่แล้วที่สำคัญขี้เล่นค่ะ
อย่างที่บอกคำคมเพียบนะคะท่าทางน่ารักสเปคผู้ชายทั้งโลกนะคะ
ตั้งแต่เลิกลาไปนะคะกับหนุ่มอองตวนนักมวยรูปหล่อเนี่ยค่ะ
ก็ยังไม่เห็นชิปปี้มีหวานใจคนใหม่มีแต่คู่จงคู่จิ้นเฮียบงเฮียบอยว่าไป
แต่ก็ยังไม่มีใครเป็นตัวจริงนะคะเพราะว่าเธอเคยให้สัมภาษณ์นะคะว่า
พอโสดปั๊บนะคะจริงแล้วก็มีหนุ่มมาคุยหลายคน
แต่ไม่ work เคมีไม่ได้เธอก็เลยขอ say no ค่ะ
ตอนนี้ถือว่าก็สวยขึ้นหิ้งนะคะเป็นสาวโสดแซ่บนะคะ
ให้ผู้ชายเสียดายเล่นไปจ้า
มาต่ออีกคนนึงแล้วกันนะคะแต่ว่าคนนี้ดีกว่ามารีเบอร์เนอร์
แป๊บนึงเขาบอกว่าคนนี้ขึ้นแท่นโสดสวยแซ่บ
แต่ว่าแป๊บนึงมารีเบอร์เนอร์เขาโสดเมื่อไหร่

ก็เขาโสดเขายังไม่มีแฟนสเตตัสเขาโสด
ชงกาชัยนะอะไรเออพิษกาชัยนะ
หรือเปล่าเธอไม่ถามมารีนะมาถามอะไรฉัน
เอาพูดดีนะพิษกาชัยเขาดูอยู่นะเธอเอาพูดดี นะคะว่า

แต่เขาน่ารักคู่นี้เวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาเคมีได้
มารีเบอร์เนอร์เนี่ยเขาเป็นคนแบบว่าตรง
ตรงเป็นคนแซ่บหนุ่มหลายคนเนี่ย
ชอบสเปคแบบนี้คุณผู้ชมค่ะเออนะ
ก็ไม่น่าจะยื่นใบสมัครทันแล้วมั้งคนนี้นะคะ
พิษกาชัยเราก็ไม่ได้เอาอะไรนะจะบอกว่าแฟน
ก็ต้องรอดูความชัดเจนให้เขาพูดแบบปากต่อปากก่อนนะคะ

เออนะจ๊ะว่าไปคุณผู้ชมค่ะ